ส่วนที่จังหวัดอ่างทองค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพ
แล้วก็ช่วยกันสังเกตหน่อยว่าใช่วิญญาณที่นั่งอยู่ในรถกู้ภัยหรือเปล่า
เบาะคนขับเลยนะคะแล้วคนที่ถ่ายเอาไว้ได้อายุสิบห้านะ
คุณผู้ชมดูใกล้ช่วยกันดูหน่อยว่าใช่ไหม
คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อมันจะเหมือนเหมือนหน้าคนสีเขียวอะไรอย่างนี้

นายพานุพงศ์พุ่มกล่ำอายุสิบห้าปีเอามือถือถ่ายเอาไว้ค่ะ
แล้วคนเห็นแล้วโอ้โหวิจารณ์กันใหญ่เลยว่าวิญญาณหรือเปล่า
ด้วยความที่เป็นรถกู้ภัยด้วยไงอืม
วันนี้คุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่บ้านเลขที่ร้อยสามหมู่เจ็ด ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ไปเจอกับคนที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้นะคะ
รถคันนี้เป็นรถมูลนิธิร่วมกับตันยู

บใบไม้ทอทงแปดห้าสี่อ่างทองค่ะ
นายพานุพงศ์เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังว่า
ช่วงสี่ทุ่มคืนวันที่สิบพฤษภาคม

รถมูลนิธิร่วมกระตันอยู่ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
จะส่งให้พี่ดูว่าถึงบ้านแล้วนะ
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยจริง

ก่อนนอนหยิบมือถือมาเล่น

ให้ขยายรูปรถกู้ภัยดูพอขยายดูโอ้โห มันคล้ายกับหน้าคน
สีเขียวอยู่ที่บริเวณเบาะคนขับ นั่งจับเหมือนกับนั่งจับพวงมาลัยรถยนต์อยู่อะ
ก็เลยส่งรูปนี้ให้พี่ดูทุกคนบอกว่าสงสัยศพของผู้ที่เสียชีวิต
ที่เคยเก็บขึ้นรถอะอาจจะมาปรากฏตัวให้เห็นหรือเปล่า
นายมานิดบุญประสบหรือในบอยอายุยี่สิบเก้าปีเป็นทีมงานที่ขับรถมูลนิธิร่วมกตัญญู

สองซื้อมาแล้วก็ทำเป็นรถกู้ภัยได้ประมาณปีกว่า
ตั้งแต่ได้รถคันนี้มามีคนเห็นบ่อยค่ะ
ว่านั่งไปกับใครอะทั้งที่ไปคนเดียวโอ้โหคนทักแบบนี้บ่อยมาก
นายมณิษฐ์บอกว่าส่วนตัวไม่เคยมีประสบการณ์เห็นผีนะคะ
ไม่เคยเห็นวิญญาณแบบจะเลยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบได้กลิ่น
แล้วก็กรณีที่มีคนทักบ่อยว่าเอ๊ะนั่งรถกับใครขับรถมากับใครทั้งที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
นายมานิดบอกว่าคือก่อนหน้านี้ มันมีอยู่คืนนึงเขาขับรถกู้ภัยไปโรงพยาบาล
ขับไปคนเดียว แต่คนชอบเห็นว่ามีคนนั่งมาข้างด้วย
ครั้งนี้ก็เหมือนกันพอไปถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอาน้ำมาให้หลายขวด
แล้วบอกกับนายมานิดว่า เอาน้ำไปให้เพื่อนที่นั่งในรถด้วยกันสิ

นายมานิดบอก ผมมาคนเดียว แต่คนที่โรงพยาบาลบอกว่าอ้าวเนี่ยเห็นเขานั่งอยู่ในรถตั้งนานแล้ว
ไม่ยอมลงมาด้วยกลัวเขาหิวเอาน้ำไปให้เขาด้วยนะ
นี่ค่ะส่วนรูปถ่ายที่คล้ายกับหน้าคน
นายมานิดบอกว่าเห็นปุ๊บขนลุกปั๊บ
เพราะหน้าคล้ายกับเพื่อนบ้านที่ชื่อหลังอายุสี่สิบห้าปี
เสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็เอารถคันนี้แหละรับศพในหลังไปโรงพยาบาล
ส่วนเหรียญเงินโปรยทานที่ใช้ซื้อทางตอนนำศพกลับมา

ยังอยู่ในรถอยู่เลย ก็เลยเชื่อว่าภาพถ่ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะ
เหรียญยังอยู่ในรถ เชื่อว่าภาพถ่ายเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นวิญญาณ
อยากจะปรากฏตัวให้เห็นเพื่อที่จะสื่อสารในลักษณะที่ว่า
อยากจะให้ทำบุญให้ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ขนลุกเลยตกใจเหมือนกันครับแต่ว่าถามว่าชินไหม
ก็ชินเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะมีคนเห็นแล้วจะบอกว่าเห็นนะ
เห็นนะบ่อยครับผมเคยไม่ใช่คันนี้เอาอีกคันไปรับร่างผู้เสียชีวิตครับที่โรงพยาบาล
ตัวผมไปคนเดียวแล้วทีนี้เขาซื้อเครื่องดื่มมาให้สำหรับสองคน
เขาบอกว่าเอาไปให้คนในรถด้วยนะผมก็บอกผมมาคนเดียวนะพี่อะไรอย่างนี้
เขาก็ไปเถียงเขาเห็นสองคนนะอะไรประมาณนี้ครับ
ผมเชื่อในเรื่องนี้ผมทำอยู่ตรงนี้ผมเชื่อเพราะว่าก็ค่อนข้างว่าจะใช่อะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นอยากให้ทำบุญให้ครับเพราะว่าปกติทางทางเราทางจุดเราครับ
จะรวมตัวกันทำบุญให้อุทิศส่วนบุญให้ทุกปี
แต่ปีนี้ ติด กับเหตุการณ์ไวรัสเนี่ยครับก็เลยเลื่อนมายังไม่ได้ทำบุญอะไรเลยครับปีนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนางจำนงสอนสุขอายุหกสิบปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่รถมูลนิธิร่วมกตัญญูคันนี้จอดอยู่นะคะ
แล้วก็ไปคุยกับนางปทินสุขทวีอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านพอทั้งคู่เห็นรูปถ่ายนี้พูดตรงกันเลย
ว่าวิญญาณของในหลังแน่เป็นเพื่อนบ้านที่เสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อน
เพราะว่าในหลังมีความผูกพันคุ้นเคยกับตัวเนี่ยกู้ภัยที่ขับรถคันนี้ก็เลยมาปรากฏตัวให้เห็นเห็นรูปแล้วตกใจเหมือนกัน
จากนั้นนะคะก็ได้พาทีมข่าวของเราไปดูรถกู้ภัยอีกคันนึงสีน้ำเงินค่ะ
ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์อ่างทองเธอบอกว่าคันนี้หลอนกว่าคันที่เป็นข่าวเมื่อกี้นี้อีกนะ

ใช่พาคุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปดูว่าคันนี้น่ากลัวกว่า

เรื่องราวของคันนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้รถคันสีน้ำเงินคันนี้นะ
เคยจอดไว้ใต้ถุนบ้าน ทุกคืนช่วงตีสองตีสาม จะได้ยินเสียงคนคุย
คนหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่ในรถ มีอยู่คืนนึงทุกคนหลับหมดแล้ว
ได้ยินเสียงรถแบบสั่นอะเหมือนมีใครไปแบบโยกรถขยมรถแบบแรง
เหมือนมีคนพยายามจะออกจากรถแต่ออกไม่ได้ครับ
สักพัก กลายเป็นเสียงคนแก่สองคนคุยกัน คุยกันเสียงดังเลยนะ
แต่ฟังไม่ได้สับ ลูกสะพ้ายตะโกนจากบนบ้านว่า
ดึกแล้วนะ ยังไม่นอนกันอีกเหรอ เสียงนั้นก็เงียบหายไป
วันต่อมารถคันนี้ก็เลยถูกย้ายไปจอดไว้ข้างบ้านครับ
ไม่มีใครกล้าเอามาจอดใต้ถุนบ้านอีกเลย
ลูกสาวเมียของมันเนี่ยมันก็บอกเอ้ายังไม่หลับไม่นอนกันไง

อยากจะให้ทำบุญให้เพราะว่าทุกปีช่วงเดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์
ก็จะมีการทำบุญรถเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทุกดวง
ปีนี้โควิดสิบเก้าไงคะยังไม่ได้ทำบุญเลย
ก็เลยเดี๋ยวจะหาวันทำบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ารถกู้ชีพกู่ภัยในลักษณะแบบนี้ก็จะรับศพเยอะอะ
อ๋อนี่คันหนึ่งใช่ไหม อันนี้คันที่เป็นข่าวมีส่วนสีน้ำเงินอันนี้อีกคันนึงอ่า
สีน้ำเงินคันนี้ก็บอยไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์อ่างทอง ใช่
อีกคันนึงเขาอะไรนะเมื่อกี้ก็จำไม่ได้แล้ว
เออเอ๊ะไกลเหลือเกินเนี่ยมันดูไม่ค่อยเห็น
เอาอีกไหมล่ะก็เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองนาฬิกา
วันที่สิบเดือนห้าปีหกสาม อ๋อ บอใบไม้ทอทงแปดห้าสี่อะคันนี้คันแรก
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่เจ็ด อุ้ยบ้านเลขที่ก็มีเหรอฮะ
มูลนิธิร่วมกับตันยูแสวงหาหนึ่งหนึ่ง ผู้เสียชีวิตคนล่าสุดที่รับไปอายุ
ห้า เยอะไปไหมคะ อ่า แสวงหานะ เยอะไปไหม
ไม่ใช่พื้นที่ คุณเข็มมาสอน แสวงหามาให้ดีมากนะ
เยอะดีฮะ อันนี้บอกบอกเฉยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดรายละเอียดของเรื่องราว